อันนี้เอ็มยังไม่ค่อยโฟลว์

เข้าบ้านในอำเภ อ โอ้โ ฮ ค่ะ

บ้านพักของในอำเภอนางรองบุรีรำ
ท่านในอำเภอนางรองนะครับจังหวัดบุรีรำเล่าบอกว่า
โมงเย็นของเมื่อวานนี้เลิกงานกลับมานั่งอยู่หน้าบ้าน
ก็นั่งมองเพลินไปตามถนนแล้วจู่ครับ
พุ่งเข้ามาแบบไม่ชะลอความเร็วเลยนะครับ
เธอบอกเธอเห็นกับตาเลยมาชนรั้วบ้านพังคลืนแบบนี้ฮะ
แล้วก็ยังพุ่งไปหาเต็นต์ที่กางไว้อยู่ข้างในอีกนะครับ
แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงที่ระเบียงปูนหน้าบ้านพัก

ของอำเภอนางรองที่มีรถพุ่งเข้าบ้านในอำเภอ

มาหาอศตอนแรกนึกว่าโอ้จะมาถามว่าท่านนายอำเภอเป็นยังไงบ้าง
มาถามว่าบ้านพักในอำเภอเนี่ยมีเลขไหมมีเลขไหม
สอก็ตอบไป นะฮะบอกมีเลขอะนั่นยี่สิบเก้านะครับ
ส่วนนายวัญชัยขอพิมาอายุสี่สิบสามครับคนขับรถเล่าบอกว่า
เขาเป็นช่างแอร์นะมาทำงานในตัวอำเภอนางรอง
ช่วงเกิดเหตุเป็นสามแยกคือพยายามจะเลี้ยว
แต่มันอีท่าไหนก็ไม่รู้อธิบายไม่ถูกเท้าไปเหยียบคันเร่ง
คือจะเลี้ยวไปทางขวาทำไมไม่เลี้ยวแล้วพุ่งพลวดเข้ามาก็ไม่รู้
นี่นะเขาอธิบายแบบนี้เดี๋ยวก็คงต้องเจรจา
ชดใช้ค่าเสียหายกันไปนะครับ
ครั้งแรกที่บ้านในอำเภอโดนใช่ไหมคะ
ทางสามแพร่งก็อาจจะต้องติดป้ายชะลอความเร็วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะ